สังคมออนไลน์ยังคงมีการแชร์คลิปภาพ
ของดรสุเมธตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา
ขณะที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะ

จากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
คำพรที่ได้พระราชทานเป็นครั้งสุดท้าย

ตอนนั้นยัง ทรงมีพระนามัยอยู่
ถึงแม้ประชวรอยู่ที่ศิริราชก็ตาม
ผมได้นำคณะหนึ่งเข้าเฝ้า

ก็รอให้คณะนั้นก็เดินออกจากห้องเฝ้า

บอกวันนี้วันเกิด

พระองค์ท่านนิ่งไปสักพักหนึ่ง

งานยังไม่เสร็จสุเมธสามหน
เพราะฉะนั้นก็เป็นสัญญาณซึ่งผมคิดว่า
ผมอยากจะสมมติตัวเองเป็นตัวแทนของพระสงฆ์นิกร
ก็คงเป็น พระกระแสรับสั่งของพระองค์ท่านเป็นวาระสุดท้ายว่า
ขอให้เราดำรงชีวิตต่อไปทำงานต่อไป
พระองค์เสด็จสวรรคตแล้วก็ตามนั้น

และเมื่อวันซืนนี้เอง
ระหว่างไปงานพระบรมศพอยู่นั้น
สมเด็จพระเทพซึ่งเสด็จเป็นประธานในพิธี
ในตอนเช้าวันนั้นก็ มาแวะ
เสด็จมาที่หน้าผมบอก
ทูลกระหม่อมพ่อรับสั่งว่าให้ทำงานต่อไปนะ
และงานเราคงจะหนักกว่าเดิมอีก
ผมก็รับใส่เกล้าไว้แล้วคิดในใจว่าก็
จะปฏิบัติตามคำพรที่พระราชทานมาก็จะทำต่อไป วันไหนหมดแรงเมื่อไหร่โดยสังขารไม่เอื้อ
อันนั้นก็เป็นเรื่องของสังขาร อันนั้นเป็นเรื่องของชีวิต
เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาแต่ตราบใดที่ยังมีอยู่
ผมก็จะขอทำงาน และก็ไม่ทำงานเพื่อตัวเองครับ
ทำงานเพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นตามที่ได้ก็ทรงกำชับไว้
คำพรที่ได้พระราชทานเป็นครั้งสุดท้าย ดร.
สุเมธตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา
ได้ให้สัมภาษณ์กับ เฟซบุ๊กแฟนเพจสานต่อที่พ่อทำ
เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาถึงพรพระราชทานสุดท้าย
ในวาระวันเกิดอายุ เจ็ดสิบสอง ปีของดรสุเมธเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว
จากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยพระองค์มีพระราชกระแสรับสั่งว่า สุเมธงานยังไม่เสร็จ
นอกจากนี้ เฟซบุ๊กแฟนเพจดังกล่าวยังมีการเผยข้อความตอนหนึ่งของดรสุเมธ
ที่เคยปราธกฐาในงานโครงการจัดกิจกรรมและสัมมนาผู้สูงอายุ
ร่วมสร้างคุณค่าวัฒนธรรมไทย สู่ประชาคมอาเซียน ณ อาคารรัฐสภา
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยครั้งนั้นดรสุเมธเคยกล่าวไว้ว่า
ผมเคยเข้าเฝ้ากราบพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในวันที่ผมอายุ หกสิบ ปี เป็นวัยที่ต้องเกษียณ
พระองค์รับสั่งว่าแล้วฉันล่ะ วันนั้นผมอายุ หกสิบ ปี
แต่พระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา
นับตั้งแต่วันนั้นผมไม่กล้าเอ่ยถึงคำว่าเกษียณอีกเลย
ผมจึงเปลี่ยนเป็นขอพระราชทานพรในวันคล้ายวันเกิดแทน
พระองค์ทรงมักจะให้พรในธรรมนองว่าขอให้แข็งแรงนะ
ขอให้มีพละกำลังกายที่แข็งแรง เพื่อที่จะทำประโยชน์ให้คนอื่นได้
หรือขอให้มีความสุขในการทำประโยชน์เพื่อคนอื่น
คำพระราชทานมักจบลงด้วยงานหรือการทำเพื่อคนอื่น
แต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผมเข้าเฝ้ากราบบังคมทูลพระองค์ว่า
อายุครบ เจ็ดสิบสอง ปี พระองค์ทรงนิ่งไปสักพักหนึ่ง
แล้วทรงยกพระหัตถ์มาจับบ่าผมเขย่าแล้วรับสั่งว่า
สุเมธงานยังไม่เสร็จ สุเมธงานยังไม่เสร็จ
แสดงให้เห็นว่าพระองค์ท่านทรงห่วงเรื่องงานอย่างแท้จริงค่ะ